คือแหมมันบีบหัวใจเหลือเกินนะครับ

ตำรวจน้ำดีคนหนึ่งต้องเสียชีวิตจาก
น้ำมือแก๊งวัยรุ่นที่ตาม
เอาคืนแก๊งอริของตัวเอง

ไปปฏิบัติหน้าที่ไประงับเหตุ ครับ
โจปฐุมโหดยิงตำรวจดับ

เป็นคนดีแล้วลูกสาวก็กำลังน่ารัก

กล้องวงจรปิดเนี่ยที่จุดเกิดเหตุ

เสียงปืนมาเป็นระยะ

กลุ่มหนึ่งชื่อว่าวัยรุ่นบ้านพยอม
ซอยแปดอยู่ที่อายุทยาวังน้อย

ปฐุมธานีจุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือซอย
รวันสิบสองตะบนคลองสองอำเภอ

สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานี่
กลุ่มวัยรุ่นบ้านพยอมซอยแปดจากอายุทยาเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นสิบคันเลยนะคะมาเอาคืน
กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในซอยเอ
ราวันคุณผู้ชมนี่ค่ะแล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะ

ปราบรามสพคลองหลวงท่านก็มาไม่ได้อิดออดเลยนะ

งหวะที่นอนนะคะ คนปกติเขานอนกันแต่

ปรากฏว่าวัยรุ่นอีก

ที่บ้านคู่อริแต่ปรากฏว่า กระสุนปืน

ท่านเสียชีวิตที่จุดเกิด

ปฐมพยาบาล พยายามยื้อชีวิตท่าน ไม่ รอดค่ะท่าน
ชีวิตนะคะที่เกิดเหตุเนี่ย

ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาวนเวียนคล้ายจะ
ข่มขู่เขามีปัญหากับวัย
รุ่นที่อยู่ในซอยเอราวันชื่อว่านายอีฟ
กับนายมีนนะคะตรงนี้ก็คือ
ซอยเอราวันสิบสองนะคะภาพจาก

คนขี่รถจักรยานยนต์มาสามคันมาตะ

ข้ามวันเลยนะคะไปเที่ยงคืน

นี้มาเบิ้ลเครื่องท้าทายให้นายอีฟ

เคลียร์กันข้างนอกแล้วใน

กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นก็คว่างระเบิด
ปิงปองข้ามถนนคือ
ข้ามคลองอะค่ะ จนกระทั่งชาวบ้านเนี่ยโอบอกไม่ไหวแล้วเรียก ครับ
ตำรวจมาค่ะแจ้งตำรวจสุดท้าย
ดาบตำรวจท่านนี้ท่านก็มาระงับเหตุแล้ว
ก็ถูกยิงเสียชีวิตนะคะคือ

ลูกหลงอะนะคะ ทีนี้หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้ว

รถวนเวียนอยู่แถวนั้นแหละค่ะสักประ
มาณสิบคันเห็นจะได้ย้อนกลับไปเส้น

ตำรวจสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมทำ
งานไวมากตามไปรวบตัว
กลุ่มวัยรุ่นบ้านพยอมซอยแปดได้

ครศรีอยุธยานะคะคือ

วัยรุ่นอยู่ในซอยเอราวันสิบสอง แล้วก็ไปก่อเหตุจ ครับ

คนรู้จักตำรวจก็ตามไปนี่ค่ะไป

ก่อเหตุนะคะตำรวจนำตัวเนี่ยไปทำประ
ตรวจหาสารเสพติดคุณผู้ชม

กลุ่มหนึ่งก็คือ

อะไรรู้ไหมคะจำนวนด้วยหลักฐานมันมีภาพ
กลุ่มวัยเนี่ยวัยรุ่นคนนี้อายุสิบเจ็ดปีเองนะร้องไห้ด้วยตอนที่ยอมรับสารภาพ มัน ครับ

แล้วนั่นแหละปืนนั่นแหละค่ะที่ไปใช้ก่อเหตุนะคะ
จนกระทั่งยิงไปกะจะยิงคู่อริแต่สุดท้ายแล้วไปโดนดาบตำรวจอนันต์ท่านเสียชีวิตนะคะ
นี่ตอนยอมรับสารภาพกับตำรวจนี่ร้องห่มร้องไห้ด้วยอยากให้คุณผู้ชมฟังตอนนี้หน่อยค่ะ
ผมขอพูดอย่างไม่เกรงใจนะ ตอนนี้ หายห้าว คนอื่นดูไว้นะครับ คนอื่นดูไว้นะฮะ
ที่จะเดินทางนี้นะครับแล้วฝากตำรวจเลยนะฮะ เด็กแถวนั้นยังรู้เลยว่า
อริเนี่ยมีเรื่องระหว่างกลุ่มไหนกับกลุ่มไหนถ้าท่านจะดำเนินการกวาดล้างหรือว่าป้องปราม
ก็เอาซะในครั้งนี้เลยก็แล้วกันท่านเสียตำรวจน้ำดีไปหนึ่งนายแล้วนะ
ตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนแบบนี้แหละนะคะคุณผู้ชมเด็กผู้ชายคนนี้อายุสิบเจ็ดปี
ดูสิคะให้ดูไว้อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะคะเพราะว่าดูลักษณะพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้มีอนาคตเลยนะคะ
ตำรวจนายนั้นนะคะอ่าแล้วปืนเนี่ยลักษณะเป็นออโตเมติกด้วยออกไปสามนัดด้วยกันนะคะ
ทีนี้ศพของดาบตำรวจอนันต์เนี่ยตอนนี้ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดกล้า
อุ่มอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
แล้วก็มีการเห็นหมวกแล้วใจหาย
มีการปูนบำเน็ตให้กับดาบตำรวจอนันต์เจ็ดชั้นยศ

แล้วมีการมอบเงินบำเน็ตและสวัสดิการต่าง
รวมเป็นเงินสักประมาณสองล้านบาท
ถามว่าคุ้มไหมลูกสาวคนหนึ่งต้องกำพร้าพ่อ

คลุมศพคลุมร่างของดาบตำรวจท่านนี้
แล้วก็รู้สึกใจหายมากค่ะ ครับ